คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของแท็กซี่คันหนึ่ง
พอจอดเสร็จปุ๊บผู้หญิงบอกว่าพี่จอดแป๊บนึงนะ
หนูขอขึ้นไปเอาเงินก่อนเดี๋ยวลงมาจ่ายให้
เขาจอดรอตั้งแต่มิเตอร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทจนมิเตอร์มันขึ้นไปถึงสองร้อยสี่สิบสามบาท
โอ้โหผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมลงมา ขอให้รปภพาไปที่ห้องเขาหน่อยไม่ลงด้วย
ไปเอาข้าวที่สารกับผมหน่อยไปเคาะถึงหน้าห้องเลยอะไปดูเลยครับ

ได้ยินไหมครับ นี่ครับ

ที่ท่านรับสาย ครับ

โอเค หนูจ่ายตังค่าแท็กซี่ด้วยลูก ได้ค่ะ โอเคลูกร้อยเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะลูก
มาช่วยเพราะว่าผู้โดยสารเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นห้องของเธอด้วย
สุดท้ายเธอก็ยอมเปิดประตูออกมา
โชเฟอร์เขานำคลิปนี้ไปโพสต์ในกลุ่มรวมพลคนขับแท็กซี่แห่งประเทศไทยพร้อม
ก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วล่ะนะ
หลังจากที่รับผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้ไปส่งที่อพาร์ทเมนต์แถวจรรย์สนิทวงศ์ครับ
พอไปถึงมิเตอร์มันอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
ผู้โดยสารก็บอกพี่จอดรอหนูแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูขึ้นไปเอาเงินก่อนเดี๋ยวลงมาให้
พี่เขาก็นั่งรอไปรอมานานสองนานจนมันมิเตอร์มันขึ้นไปถึงสองร้อยสี่สิบสามบาท
ก็พาขึ้นไปเคาะให้มาจ่ายนะ
ส่วนที่เกินมาเนี่ยก็ไม่จ่ายให้เขา
สุดท้ายอย่างน้อยแท็กซี่ก็ได้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะครับ
ไม่รู้เธออาจจะมีอาการคือดื่มมาเยอะหรือเปล่านะ
ขึ้นห้องไปแล้วก็หลับลึกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ทิ้งตัว ไปเลยอย่างเงี้ย
ทิ้งตัวไปเลยลืมไปว่ายังไม่ได้จ่ายอะไรประมาณนี้นะฮะ
ยังไงแล้วก็เอามาฝากไว้นะในส่วนของคนใช้บริการก็ต้องจ่ายเงินเขาเนอะ